มาดูเรื่องของอุบัติเหตุกันบ้างนะฮะ
คลิปนี้จะเป็นคลิปที่เป็นอุทาหรณ์

เพราะว่ามีรถคันหนึ่งมาจอดอยู่ข้างทาง
แล้วทีนี้คนขับรถเปิดประตูพลวดพลาดออกไป
โดยไม่ได้ดูเลยนะฮะว่ามีรถจักรยานยนต์

ทำให้คนขี่รถจักรยานยนต์ขี่รถจักรยานยนต์ชนประตูรถเก่งคันนั้นเข้าไป
แล้วเสียหลักจนคนขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถบรรทุกทับครับ
คุณผู้ชมไปดูคลิปเหตุการณ์นะครับ
เป็นวินาทีแห่งความตายเลยนะครับ
เพราะว่าภาพที่คุณผู้ชมเห็นผ่านกล้องวงจรปิดที่บันทึกอุบัติเหตุนี้ไว้ได้นะครับ
รถเก๋งจอดริมถนนแล้วคนขับเปิดประตูพลวดพลาดรถออกมา
ไม่ทันมองว่ามีรถจักรยานยนต์ขี่ตามหลังมา
จนทำให้รถจักรยานยนต์เฉียวชนประตูฝั่งคนขับรถเก่งคันนั้น
เสียหลักล้มถลายไปอยู่เลนสาม
แล้วก็รถบรรทุกรถพ่วงมาพอดี
คุณเป็นจังหวะที่ทำให้รถพ่วงเนี่ย
ทับคนขี่รถจักรยานยนต์ซึ่งเป็นผู้หญิงเสียชีวิตเลยนะฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้
บนถนนในชุมชนตลาดกกค้อในเขตเทศบาลตำบลนากลาง
อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพู
จุดเกิดเหตุอยู่หน้าร้านเพื่อนเรียน
อุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับทำให้นางสาววราพร
โสประดิษฐ์อายุ ยี่สิบห้า ปี
คนขี่รถจักรยานยนต์ถูกรถบรรทุกทับจนเสียชีวิตนะครับ
โดยรถบรรทุกด้านหน้าก็มีร่องรอยความเสียหาย
แล้วก็มีรอยเบรกเป็นทางยาวบนถนน
ก็ตรงประตูฝั่งคนขับมีร่องรอยถูกชนครับ
ตำรวจสพนากลางได้เข้าตรวจสอบที่เกิดเหตุ
ก็ต้องเชิญตัวนายธนรัฐเสมอใจอายุ ยี่สิบหก ปี
คนขับรถเก๋งแล้วก็เป็นคนเปิดประตูออกมา
รวมถึงนายสหราชสนิทบันเลงอายุ ยี่สิบสี่ ปี
ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่โรงพัก
แล้วก็ดำเนินคดีตามกฎหมายต่อไปนะครับ
โดยคนขับรถเก๋งยอมรับว่ารู้สึกตกใจ

ก่อนเกิดเหตุนั้นเขาขับรถมาจอดอยู่ริมถนน
และกำลังเปิดประตูลงจากรถโดยไม่ทันมอง
ว่าผู้ตายขี่รถจักรยานยนต์มาจากด้านหลัง
จึงทำให้รถจักรยานยนต์ชนเข้ากับประตูรถของเขา
แล้วก็ผู้ตายก็ล้มกลิ้งอยู่บนถนน
และรถบรรทุกทับอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ก็เป็นช่วงพับกระจกข้างแล้วก็จะเปิดประตู
มันก็เลยมองไม่เห็นมองผ่านกระจกข้างไม่ได้นะฮะ
แต่ทีนี้ต้องเหลียวหลังกันไปดูหน่อยนะครับ

ซึ่งเป็นคนขับรถพ่วงก็บอกว่าขับรถตามหลังรถจักรยานยนต์ของผู้ตาย
เลนขวาจู่รถจักรยานยนต์ก็ชนกับประตูรถเก๋ง
แล้วก็เสียหลักมาล้มลงด้านหน้ารถบรรทุก
ตนเองพยายามเบรกรถแล้วแต่ไม่ทันนะฮะจึงเกิดอุบัติเหตุขึ้น
หลังเกิดเหตุนั้นญาตินำศพของนางสาววราพร
ไปตั้งบำเพ็ญกุศลที่บ้านพักในพื้นที่หมู่สิบตำบลนากลางอำเภอนากลาง
ท่ามกลางความโศกเศร้าเสียใจของคนในครอบครัว
แล้วก็ยังทำใจไม่ได้กับอุบัติเหตุและเหตุสลดที่เกิดขึ้นในครั้งนี้นะครับ